ไปร่วมพิธีมงคลกันก่อนดีกว่า
ความปังนะคะความดังกันหน่อยกับลูกทุ่งสาวตาคมพี่เจี๊ยบเบนจพร
สตอพลัดถิ่นมาเดินบนดินกรุงไกล เมืองคน
เชอรี่ร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะเนี่ย นี่คุณผู้ชมค่ะพี่เจี๊ยบค่ะนักร้องลูกทุ่งสาวแดนสตอ
แล้วก็ครอบเสียงพ่อแก่ไปที่จังหวัดประจวบคีริคัน

คุณพ่อพี่เจี๊ยบก็คืออาจารย์ประจวบวงวิชา

พ่อพี่เจี๊ยบเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังนะ
โดยเฉพาะเพลงทหารใหม่ไปก่อน
ฟังชื่อแบบนี้อาจจะนึกไม่ออก

โบกมือย่อยบอกน้อยจะไปชายแดน
จำห่างร้างไกลแฟน
อย่ามองสอง ปีกลับมา สวัสดี ค่ะวันนี้อาภา เสียง นะคะ ลงคลิป นี้ วิธีครอบ เศียรให้ แก่ อย่ามอง สองปีกลับ มา

คุณเลยใช่ไหมพี่เจี๊ยบบอกว่าทุกปีนี่นะ
จะต้องมาร่วมพิธีไหว้ครูกับคุณพ่อ

การงานสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยค่ะ
แข็งแรงแล้วก็แค้วคลาดปลอดภัยนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมงานมงคลแบบนี้หลายคนถามว่า

พี่เจี๊ยบบอกว่าในพิธีนี้นะ
ไม่ได้มีการจุดทงจุดทูปเลขมงคลอะไร
แต่ว่ามีเลขที่พี่เจี๊ยบแบบคิดไว้ในใจ
เป็นเลขลอตเตอรี่ที่ซื้อเก็บเอาไว้นะคุณผู้ชมนะ

มันเป็นเลขป้ายทะเบียนรถของพี่เจี๊ยบเนี่ยขับจากใต้เนี่ยนะ

แล้วก็เชื่อเลยว่าเลขนี้อาจจะทำให้พี่โชคดี
ถูกรางวัลเหมือนกับใครพี่เจี๊ยบกระหนกพร

มันก็เกิดขึ้นได้ของแบบนี้ใครจะไปรู้
เช่นเดียวกันกับนักร้องลูกทุ่งสายมูสายบุญอย่างน้องการทัศนะคุณผู้ชมค่ะ
ไปแสดงดนตรีที่ไหนแล้วแล้วก็เจ้าตัวต้องแวะไปขอพรตามวัดต่างเป็นประจำ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ไปเลยที่ชนบุรีค่ะ

ไม่ใช่เขาไปเข้าวัดวัดเขาไม้แดงคุณผู้ชมไปทำพิธีลงนะพุทธพักษ์หน้าทอง
ตำรับตำราของหลวงพ่อยงยุทธ์เรียกได้ว่ามูตลอดเวลาและตลอดไปของจริง
ไม่แปลกนะน้องการออกเพลงอะไรมาก็ดัง
คือความสามารถน้องแน่นอนแหละแล้วก็มูเสริมบารมีไปอีก
พอเสร็จแล้วค่ะน้องมุ่งตรงไปเลยไปต่อทัวร์บุญต่อเลย
ไปที่พระนครศรีอยุธยา ไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณคุณผู้ชม
ไปขอพรเหมือนกันแล้วที่นี่น้องการนะ
ก็เอาใจพี่ที่ชอบตัวเลขด้วยการจุดทูปเลขมงคลมาฝากกันด้วยค่ะ
เลขที่น้องจุดได้ก็คือเลขสองสี่สองนั่นเองนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะปิดกันที่อีกสักคนแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
ปิดท้ายเนาะกับคนบันเทิงสายมูตัวมงคลเลยคนนี้
พี่อรชรเชิญยิ้มเดินทางไปที่วัดเกาะเปิด
เกาะเปิดจังหวัดจันทบุรีใครเคยไปเม้นต์มาหน่อยนะ
รวมไปถึงท่านท้าเวสวรรณแล้วก็พญาครุฑ
ขอพรเสร็จปุ๊บเอาไงไปเลยค่ะ
เรื่องของโชคลาภพี่อรชรกับเพื่อนวันนี้แต่งตัวสวยนะเนี่ย
ไปล้วงลูกปิงปองค่ะหน้าองค์ท้าเวสวรรณเลย
ได้กันมาคนละหนึ่งลูกเลขที่ได้ก็คือ
แล้วก็เจ็ดแล้วก็แปด ค่ะ โอ้ สุดยอดเลยนะคะพี่อรชรนี่
ถ้าแต่งผู้ชายที่จำไม่ได้แล้วนะถ้าแต่งผู้หญิงก็ถึงจำได้ต้องมาเบอร์นี้
แหละจำกันได้ โอ้สามเจ็ดแปด
เป็นให้โชคนะคะให้ลาบก็แล้วกันเนาะนะคะ
ก็แฟนก็เดี๋ยวรอกันนิดนึงนะคะในติ๊กต๊อกค่ะ